แข็งของเขาก็คือ ศูนย์หน้าหมายเลขเจ็ดนะครับมาคุดครับ ว่าตัวนี้อันตรายมากนะครับส่วน จุดอ่อนของเขาผมมองว่า
เรื่องเรื่องเกมรับเขาก็ค่อนข้างมีปัญหาครับ

ชมอีกครั้งนะครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด สาม เกมนะครับ สาม มิถุนายน เจ็ด มิถุนายน สิบห้า มิถุนายนนะครับ เข้าสัญญาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสิบนาที คิกออฟ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทุกคู่นะครับสำหรับช่วงนี้ครับขอขอบ
คุณเบอร์ดี้เอสเปรสโซ่อร่อยได้ feel กาแฟสดครับ